คุณผู้ชมเรื่องของผลกระทบจากโควิดสิบเก้าที่มันระบาดหนักตอนนี้
บางคนก็โดนตรงเลยสำหรับผลกระทบบางคนก็โดนแบบเฉียว
ช่วยกันหน่อยได้ไหมนี่นี่อันนี้ต้นโพสต์ นะคะ ทำไม พี่ต้นหอมมีอะไรฮะ
แกบอกว่าตอนนี้คนหากินลำบากแทบจะไม่มีกินอยู่แล้ว
ทางโรงเรียนเนี่ยคือให้ซื้อกระเป๋าของโรงเรียน
ให้ซื้อชุดนักเรียนของโรงเรียนให้ซื้อรองเท้าของโรงเรียน
อ้างบอกว่าคือโรงเรียนเนี่ย เขาสั่งมาจากโรงงานต้องใช้แบบเดียวกัน
เป็นเหมือนกันทั้งโรงเรียน ถ้าต่าง คนต่างซื้อเป็นเหมือนกันทั้งโรงเรียน

คือคุณต้นหอมโพสต์ครั้งนี้เนี่ยคนไทยข้อนประเทศนะคะ
โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองที่ตกทุกข์ได้ยากในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ย
บอกว่าเอาใจไปเลยนะคะเอาต้นเรื่องก่อน
ต้นเรื่องก่อนที่คุณต้นหอมเนี่ยจะโพสต์เนี่ยมันมาจากกรณีที่
บอกว่าใกล้เปิดเทอมแล้วบางโรงเรียนมีนโยบายแปลก
ให้ซื้อกระเป๋าอุปกรณ์เรียนต่างที่ขายเฉพาะที่โรงเรียนเท่านั้น
อ้างบอกว่าสั่งผลิตมาโดยเฉพาะคืออย่างที่พี่ต้นบอกไป
ทุกคนจะได้ใช้ของเหมือนกันให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
จะใช้ที่แบบวางขายทั่วไปไม่ได้หรือจะใช้ของเก่าที่ไม่เหมือน
กับที่โรงเรียนสั่งผลิตมาก็ไม่ได้
อันหลังนี้โดยส่วนตัวนะอันนี้อันนี้เกินไปนิดนึง จริง ค่ะ
ต้องสนับสนุนของเก่าถ้าไม่เหมือน
หรือคล้ายใกล้เคียงก็ให้ใช้ไปเถอะ ให้เขาใช้
ตอนนี้ข้าวยากหมากแพงเงินหาไม่ค่อยได้
ทีนี้แหละคุณผู้ชมทางเพจเขาก็ตั้งคำถามเลยนะคะ
มีผู้ปกครองโรงเรียนไหนที่เจอแบบนี้บ้างนะคะ
คุณต้นหอมเห็นด้วยเลยค่ะออกมาโพสต์ตามนะคะ
หลายคนตกใจคุณต้นหอมมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่
เป็นหลานชายแท้ชื่อว่าน้องปกป้องเป็นลูกของน้องชายแท้ของเธอ
รับมาเลี้ยงประหนึ่งว่าเป็นลูกแล้วก็ส่งเสียทุกอย่างเลยนะคะ
คุณต้นหอมบอกว่าในฐานะแม่คนหนึ่งที่ลูกชายกำลังจะเข้าเรียน
ได้มีการแชร์ข้อความไปพร้อมกับเขียนข้อความบอกว่า
อยากจะโพสต์เรื่องนี้มานานแล้วมองในมุมผู้ปกครองกำลังลำบาก
เขียนมาบอกว่า มีคนมาขอชุดนักเรียนในเพจของเธอ
ขอชุดนักเรียนในเพจของเธอเธอมองว่าตอนนี้คนไม่มีกินสำคัญกว่าชุดนักเรียน
พอจะเป็นไปได้ไหมที่โรงเรียนจะช่วยเหลือพ่อแม่
ในช่วงนี้ด้วยการอนุโลมให้ใส่ชุดอะไรไปเรียนก็ได้
เพื่อแบ่งเบาภาระผู้ปกครองรองเท้านักเรียนครับ

ตัดเรื่องของความไม่สุภาพเรื่องของกฎระเบียบออกไปก่อน
คนนะแค่มีรองเท้าแตะใส่มันก็ยากอยู่แล้ว
ถ้าไปซื้อรองเท้านักเรียนอีกมันก็ยากยิ่งกว่า
มันเป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้ปกครอง
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะครับ
ปรากฏว่าคุณขาผู้ปกครองเนี่ยเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไป
คอมเมนต์ในไอจีของคุณต้นหอมลักษณะเดียวกันเลยเห็นด้วย ใช่ไหม
เห็นด้วยค่ะเพราะทุกคนตอนนี้โดนเหมือนกันหมดนะคะ

รู้สึกว่ามันก็เป็นปัญหาหนึ่งอย่างในสังคมเราเหมือนกัน

เรื่องเสื้อผ้านักเรียนอะจริงๆมันเป็นปัญหาหลังสุดเลยนะ
ถ้าเทียบกับเรื่องของปัญหาปากท้องอะหอมจะให้ความสำคัญปากท้องเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่ง
ที่เขาขอชุดนักเรียนใหม่เนี่ยเพราะว่าลูกโตขึ้นลูกต้องใช้
และบางโรงเรียนเนี่ยก็อยู่ๆมีการเปลี่ยนเครื่องแบบ
หรือมีข้อกำหนดว่าคุณจะต้องใช้กระเป๋าที่ซื้อจากทางโรงเรียนเท่านั้น
กระเป๋าซื้อข้างนอกสมมติร้อยกว่าบาทอ้าวโรงเรียนขายสี่ถึงห้าร้อยอะ
หอมว่าอันเนี้ยถ้าสมมุติว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบกระเป๋ารองเท้าหรืออะไรก็ตาม
ที่มีข้อกำหนดว่าจะต้องซื้อภายในสถานศึกษานั้นๆน่ะ มันเป็นไปได้ไหม
ที่พอจะอนุโลมลดเป็นราคาต้นทุนไปได้ไหม อะไรที่เราพอจะช่วยกันได้นะช่วงนี้
สถานศึกษาช่วยอะไรผู้ปกครองได้ไหมภาครัฐช่วยอะไรได้ไหม
ลองมาคุยกันก็อยากให้เห็นความสำคัญถึงปัญหานี้
แล้วก็ท้ายนี้หอมให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่กำลังเหนื่อยไม่ว่ากับเรื่องงาน
แล้วก็เรื่องการศึกษาของลูกหอมขอให้วันหนึ่งเนี่ยเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ

ก็ลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณตรีนุชเทียนทอง
โรงเรียนใช้วิธีการเรียนการสอนแบบลักษณะคือออนไลน์สอนทางไกล
นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเด็กไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่ได้ใช้แอร์คุณไม่ได้ใช้อุปกรณ์ของคุณ
เพราะฉะนั้นแล้วกฎกระทรวงออกมามีทั้งหมดสี่ข้อ
แต่ใจความสำคัญอยู่ที่ข้อหนึ่งกับข้อสองค่ะ
ข้อหนึ่งสรุปแบบนี้นะคะหนึ่งคืนเงินบำรุงการศึกษา
ที่ไม่ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้ปกครอง

พิจารณาผ่อนผันหรือขยายระยะเวลา
เรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษา ขยายหรือผ่อนผัน
แล้วก็ข้อสามข้อสี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ
การช่วยเหลือผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากโควิด

ถ้าท่านได้ยินแบบนี้แล้วท่านก็ต้องรีบปฏิบัตินะ
คือผู้ปกครองที่เรียนโรงเรียนเอกชนนะ
กังวลนะคะว่าไอ้กฎของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
มันจะถึงไหมมันจะถึงภาคเอกชนไหม คือในประกาศเนี่ย
ไม่ใช่คืนอย่างเดียวนะ ข้อสามอ่านดีๆอยากให้ใส่ใจข้อสามด้วย ค่ะ
ก็คือให้หาทางช่วยเหลือผู้ปกครอง
คือลดราคาก็ยังได้ลดค่าเทอมอะไรต่าง
แล้วถ้าจำเป็นต้องเก็บคุณต้องขยายระยะเวลา

นี่เขาระบุไว้ชัดเจนนะลองโอเคมันเพิ่งออกเมื่อวานนี้
ฉะนั้นโรงเรียนต่างช่วยนะครับขอความกรุณานะครับ
จากเรื่องของการเตรียมตัวสอนออนไลน์แล้ว
เรื่องนี้เอาไปพิจารณาด้วยหลายบ้านเดือดร้อนจริงครับ